คุณผู้ชมคะหลายคนบอกตอนนี้ลุ้นมากเลย
ลุ้นจริงสุราเก้าหน้าหรือว่าสุราเสรี
เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยกฎหมายสุราเสรีผ่านการพิจารณาของกรรมธิการแล้วใช่ไหมคะ
สิ่งที่ต้องลุ้นก็คือว่าจะผ่านความเห็นชอบจากที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร
วาระที่สองและสามหรือเปล่า
เพราะถ้าผ่านความหมายคือการปลดล็อกธุรกิจที่เคยผูกขาดสุรานะคะ

ทำไมเราไม่เคยตั้งคำถามคนที่มาโจมตี
ไม่เคยตั้งคำถามเลยว่าทำไมประเทศนี้มีอยู่สองตระกูลที่ทำนะครับ
ให้กับทุกตระกูลในประเทศนี้กิน
เราแค่อยากเพิ่มตระกูลที่มาทำก็เท่านั้นเอง

คือมันก็ไม่ได้แบบมีอะไรซับซ้อนอะไรขนาดนั้น

ก็อยากให้ทุกคนวางอคติมายาคติทางการเมืองออกนะครับ
แล้วก็ ลองทำมองด้วยใจเป็นกลาง
แล้วก็คิดถึงประโยชน์ของประชาชนให้ได้มากที่สุด
ตลาดเครื่องดื่มแอลกอฮอลในประเทศไทยถูกผูกขาดมาตลอด
โดยสองบริษัทยักษ์ใหญ่ที่กินส่วนแบ่งการตลาดไปถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของตลาดเบียร์
ส่วนตลาดเหล้าอยู่ในมือของยักษ์ใหญ่เจ้าเดียวถึงแปดสิบ
ที่เป็นเช่นนั้นเพราะกฎหมายไม่เปิดทางให้ผู้ประกอบการตัวเล็กตัวน้อย
มีโอกาสได้แสดงฝีมือและพัฒนาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของตนเองขึ้นมา
ทำให้สูญเสียความสามารถในการแข่งขันหลายด้าน
การที่พักเก้าไกลเดินหน้าเรื่องนี้อย่างสุดตัวเพราะเชื่อสุดใจว่า
กฎหมายสุมราก้าวหน้าสามารถช่วยพลิกฟื้นเศรษฐกิจได้อย่างดีและเร็วที่สุด
และจะทำให้เกิดการแข่งขันอย่างเท่าเทียมและกระจายรายได้ไปทั่วประเทศในหลายอาชีพ
ยืนยันว่านี่คือนโยบายเศรษฐกิจที่พลิกฟื้นเศรษฐกิจได้เร็วที่สุดและเท่าเทียมที่สุดและยุติธรรมมากที่สุด
เท่าเทียมเพราะว่าทุกภาคมีหมดตั้งแต่เชียงใหม่ถึงนราธิวาสถึงยะลา
ตั้งแต่กาญจนบุรีจนถึงราชบุรีเหล้าน้ำตาลโตนดราชบุรีนี่ไม่แพ้ใครเลย
กาญจนบุรีก็มีคนทำบางกอกวอดก้าอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยได้รับอานิสงส์หมด
แต่งานนี้ก็ไม่หมูแม้ว่ากฎหมายสุราก้าวหน้าจะผ่านวาระแรกมาแล้ว
แต่กว่าจะผ่านมาได้ก็เรียกว่าเลือดตาแทบกระเด็น
เพราะนอกจากจะส่งผลกระทบต่อขุมทรัพย์ของเจ้าของกิจการน้ำเมารายเดิมแล้ว
ยังมีประเด็นของการควบคุมคุณภาพการผลิตเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้บริโภคได้รับอันตรายจนถึงแก่ชีวิต
และแม้ว่ากฎหมายฉบับนี้จะอยู่ในวาระรอการพิจารณาของสภาผู้แทนราชดรในลำดับต้น
แต่ล่าสุดวิบรัฐบาลก็มีมติให้นำกฎหมายฉบับอื่นขึ้นมาพิจารณาซะก่อน
ด้วยเหตุผลที่ว่ายังมีเรื่องสำคัญกว่าต้องเร่งพิจารณา
หากถึงคิวของพรบสุราก้าวหน้าเมื่อไหร่ขอให้เป็นเรื่องของกรรมาธิการและสสจะเป็นผู้ตัดสิน
เหรียญมีสองด้านเสมอสุราเสรีก็เช่นกัน
หากคิดจะปลดล็อกก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นให้ได้ว่ามีวิธีที่รัดกลุ่มป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นตามมา
อย่าให้เหมือนกับนโยบายกัญชาเสรี
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน